ที่ปฐุมธานีเนี่ยมีเหตุที่โอ้โหอุกอาจมาก
วัยรุ่นเป็นสิบคนนะ มีปืนมีมีดมีไม้
ไปรุมทำร้ายนะครับเยาวชนอายุสิบห้าปีนะครับ
ถูกทุบตัวด้วยแล้วถูกทุบรถด้วยแล้วยังเอารถเด็กไปอีกครับ

นี่แหละเหตุการณ์ที่ผมว่าคุณผู้ชมกลุ่มวัยรุ่นตีรถจักรยานยนต์
ของเขาแล้วถีบรถจนล้มตะแคงไปได้รับความเสียหาย
ชาวบ้านเห็นเหตุการณ์ก็ตะโกนห้ามนะครับแล้วกลุ่มวัยรุ่น
ที่มีพฤติกรรมนี้ก็นะครับวิ่งหลบหนีกันไปแบบนี้
เหตุเกิดที่ซอยรังสิตนครนายก ยี่สิบสอง ตำบลประชาธิปัตย์ อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานีครับ
ตีสองของปีใหม่เลยหนึ่งมกราคมนี่ดูสภาพน้อง
สภาพไม่เป็นแบบนี้ได้ยังไงครับวัยรุ่นนับสิบคนสวมหมวกกันน็อกเต็มใบ
มีทั้งมีดปืนไม้เป็นอาวุธไล่รุมทำร้ายนายอภิรัตน์อายุสิบห้าปี
เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามของโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดปฐุมธานีครับ
ทำร้ายจนหนำใจแล้วก็ชิงรถจักรยานยนต์ของผู้ได้รับบาดเจ็บขี่หนีไปด้วย
นางสาววนิดาชาวบ้านเนี่ยเล่าบอกว่าผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยดูเหมือนจะกลับบ้านแหละ
พอเดินออกมาที่รถจักรยานยนต์มีกลุ่มวัยรุ่นที่อยู่ท้ายซอยกรูกันเข้าไปหา
มีดเอ่ยไม้เอ่ยปืนเอ่ยรุมทำร้ายจนล้มลง
ผู้ได้รับบาดเจ็บวิ่งหนีเข้าไปในป่านะแล้วเธอก็ยังได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสองนัด
แล้วกลุ่มวัยรุ่นก็ยังไปกระชากคนเจ็บเนี่ยมาต่อยต่อมาฟันมากระทืบซ้ำอีก
โอ้โหโหดจริงจริงนะฮะน้องสลบอยู่หน้าบ้านของพี่เขาอะ
หัวแตกเลือดอาบเลยไอ้กลุ่มวัยรุ่นนี้ยังไม่หนำใจหรือยังไง
ใช้ไม้ตีรถจักรยานยนต์อีก
จนชาวบ้านออกมาตะโกนห้ามแล้วถ่ายคลิปเอาไว้

ผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ก็ผมมาเที่ยวบ้านเพื่อนปีใหม่
จะกลับบ้านผมไม่รู้จัก
ไม่รู้กลุ่มไหนแล้วผมไม่เคยมีเรื่องกับใครครับ

ฮะ

ผม เปิดสวิตช์กุญแจรถแล้ว
เขาขับกันมา

ลงมาต่อยผมแล้วผมวิ่งหนีเข้าป่าแล้วเขาก็วิ่งตาม
ยิงมาที่ตัวเราหรือว่ายังไงครับครับยิงมาที่ตัวแต่ไม่โดน
พอทราบไหมทราบว่าเขามากี่คนนะครับ
สิบกว่าคน อืม หลังจากที่ทำร้ายร่างกายเรายังไง
ต่อ ก็ขโมยขโมยรถไป อืมเอารถมอเตอร์ไซค์ไปด้วย ใช่ครับ
พันธุ์ตำรวจเอกอภิชาติทองแพรท่านผู้กำกับการสภประตูน้ำจุฬาลงกรณ์
นะครับระบุว่า เจ้าหน้าที่สืบสวนจนได้เบาะแสแล้วนะ
แล้วรู้ตัวแล้วด้วยรู้กลุ่มของผู้ก่อเหตุแล้วด้วย
ขอเวลาเจ้าหน้าที่ทำงานสักนิดนึงนะ ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บครับ
ตอนนี้นอกจากปวดที่ข้อมือแล้วก็ตามร่างกายแล้วนะครับ
เดี๋ยวจะไปให้ปากคำเพิ่มเติมกับตำรวจแต่ขวัญเสียนะคุณผู้ชมคุณวราพร
ใช่ค่ะ หวาดภาวะน่ะมันจะมาอีกเมื่อไหร่วะมันจะมาอีกเมื่อไหร่วะ
น้องคิดแต่แบบนี้นะครับไม่กล้าออกไปไหน
กลัวโดนอีกจึงขอให้ตำรวจเร่งจับกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุ
มาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วครับ อุกอาจมากจริงๆนะคะ
หลายคนลุมคนเดียวด้วยนะคะส่วนเรื่อง